ก่อนเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเช้าวันนี้ที่สุราชธานี
มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตอยู่กลางถนนแถวสวนยางพารา
คือไม่น่าเชื่อนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยมือยิงเนี่ย
คือคนในครอบครัวนี่เอง ใช่ค่ะ
แล้วปมปัญหาคือเรื่องของการแบ่งที่ดินกันไม่ลงตัว
แต่ดูเหตุการณ์ตรงที่เกิดขึ้นก่อนนี่นะฮะเช้าวันนี้ครับ
สพเขานิพันธ์ที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราชธานีได้รับแจ้งเหตุ
มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตก็ไปตรวจสอบ
นี่คือสวนยางพารานะครับในพื้นที่หมู่แปดตำบลเขานิพันธ์
ตรงนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้ถูกยิงเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับตรวจสอบชื่อคือนางกัญญพัฒน์พรหมขวัญอายุสี่สิบเก้าปี
ถูกยิงกระสุนเข้าที่ศีรษะจำนวนหลายนัดนะครับ
แล้วมีโทรศัพท์มือถือตกอยู่เครื่องหนึ่ง
มีมีดพระตกอยู่ข้างศพอยู่สองเล่มนะอยู่ข้างตัวเลยนะครับ
แล้วอีกเล่มนึงเนี่ยห่างไปสักห้าเมตร

ที่เจ้าหน้าที่มาชนะสูตรนะครับขณะเดียวกันลูกชายของผู้ตาย
ลูกชายชื่อกีรติศักดิ์อายุยี่สิบเจ็ดปี
ลูกชายบอกว่าก่อนเกิดเหตุแม่ก็คือนางกัญญพัฒน์
เดินถือกระติกน้ำกับกาแฟมาที่สวนยาง เพื่อจะมาเก็บน้ำยางพารากัน ค่ะ
นี่คือลูกชายนะฮะลูกชายวัยยี่สิบเจ็ด
ส่วนตัวลูกชายเนี่ยบอกว่าตัวเขาก็ไปเก็บน้ำยางพาราอีกจุดหนึ่ง
ห่างจากแม่ประมาณสองร้อยเมตร
ตอนที่กำลังเก็บน้ำยางกันอยู่เนี่ยมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ก็รีบวิ่งมาดูแม่ เห็นแม่เนี่ยล้มลงนอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นแล้ว

ขณะเดียวกันลูกชายบอกว่าแม่ไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับใคร
ถ้าจะมีก็มีอยู่เรื่องเดียวคือเรื่องการแบ่งที่ดินมรดก
ที่มีปัญหากับน้องสาวแท้ของแม่

ซึ่งที่ดินตรงนี้ยังตกลงกันไม่ได้
ในอดีตเนี่ยถึงขั้นเคยขึ้นโรงขึ้นศาลกันมาแล้ว
สารก็มีคำสั่งเรื่องการแบ่งที่ดินให้แล้ว
แต่มันยังเรื้อรังอยู่มันยังไม่จบ
ไม่ไม่ ก็ตู้ ครับ อืมก็เลยไปบอกน้องใช่ไหม อ๋อแม่มีปัญหากับใครบ้างอะลูก มีปัญหากับ กับน้องน้องเต้เต้ มีปัญหา

ขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาเลยนะครับ
คือนางออนอุมาชูช่วยสุวรรณน้องสาวแท้ของผู้ตาย
ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตรตรองไว้ก่อน
ที่เหลือเป็นข้อหาเรื่องของอาวุธปืน
ส่วนนางออนอุมาเนี่ย เดินทางมามอบตัวกับตำรวจสพเขานิพันธ์นะครับ
เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาพร้อมกับปืนลูกโม่จุดสามแปดหนึ่งกระบอก
เบื้องต้นสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุ ค่ะ
ทำไปเพราะมีความขัดแย้งกับพี่สาวคือนางกัญญพัฒน์เกี่ยวกับเรื่องมรดกที่ดิน
แต่ตำรวจบอกว่าต้องขยายผลต่อนะว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นคนยิงจริงนะยิงคนเดียว
หรือว่ามีใครมาก่อเหตุจ้างวานใครมาหรือไม่อะไรอย่างไร
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยเขายอมรับว่าเขาทำเองทำจริง
ท่านผู้ชมครับสพเขานิพันธ์ได้เชิญตัวสามีของนางออนอุมาผู้ต้องหา
มาสอบสวนมาตรวจสอบด้วยนะครับ
เพื่อจะเอาให้ชัดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุหรือไม่
เนื่องจากปืนจุดสามแปดปืนลูกโม่ที่นางออนอุมานำมามอบให้กับตำรวจ
ตอนที่มามอบตัวด้วยเนี่ย มันเป็นปืนของสามี
ไม่ใช่ปืนของตัวของเธอเอง ก็เลยต้องขยายผลต่อนะครับ ค่ะ
ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะ
บ้านของผู้ตายก็อยู่ใกล้สวนยางพารานั่นแหละ
อยู่ในพื้นที่หมู่แปดตะบนเขานิพันธ์ที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราชธานี
บ้านของผู้ตาย คือนางกัญญพัฒน์ อยู่ห่างจากบ้านของคนก่อเหตุ
คือนางออนอุมาที่เป็นน้องสาวห่างกันแค่สิบเมตร
นี่ญาติญาติเตรียมสถานที่ในการรับศพนะครับเดี๋ยวจะตั้งศพที่นี่
เพ็ญกุศลที่นี่ตอนนี้กำลังรอรับศพกันอยู่
คือญาติแล้วก็แม่ของนางกัญญพัฒน์เนี่ยบอกว่านางกัญญพัฒน์ผู้ตาย
เธอเป็น พี่สาวคนที่เจ็ด แม่เนี่ยมีลูกเก้าคน คุณกัญญพัฒน์ผู้ตายเนี่ยเป็นลูกคนที่เจ็ด
ส่วนนางออนอุมาผู้ต้องหา เป็นลูกคนที่แปดเป็นพี่น้องคนติดกันเลยค่ะ
คนที่เจ็ดคนที่แปดจากทั้งหมดเก้าคน ทุกคนบอกว่าตกใจมากแล้วช็อกมาก
นี่คือคนก่อเหตุนะฮะนางออนุมา
ทุกคนบอกตกใจแล้วก็ช็อกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ค่ะ
คือน้องสาวนี่มายิงพี่สาวเสียชีวิตนี่ฮะ
ปัญหาที่ดินที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสวนยางพาราหกไร่
อยู่ห่างจากบ้านผู้ตายและผู้ก่อเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
ที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินมรดกเขายังแบ่งกันไม่ลงตัว
แล้วสองคนนี้ที่ยังแบ่งกันไม่ลงตัวเนี่ย
สารมีคำสั่งให้แบ่งกันแล้ว
แต่พอสารมีคำสั่งแล้วมันก็ยังไม่ลงตัวอีก
ยังมาแบ่งกันไม่ได้อีกสุดท้ายวันนี้เกิดเหตุเกิดขึ้นจนได้นะครับ ค่ะ
ภูมิกับการสพเขานิพันธ์นะครับพันตำรวจเอกวรวิทย์เจริญสุขผล
ท่านบอกว่าผู้ต้องหาคือนางออนุมาสารภาพว่าก่อเหตุ
มูลเหตุมาจากเรื่องปัญหาการแบ่งที่ดินเป็นที่ดินของแม่
ก่อนเกิดเหตุพี่สาวคือนางกัญญพัฒน์มากรีดยางที่สวนยางพารา
นางออนุมาผู้ต้องหาบอกว่าแล้วบังเอิญมาเจอกันพอดี
ก็เลยได้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนั่นแหละแล้วมีปากเสียงกัน
ผู้ต้องหาอ้างว่าฝั่งของพี่สาวเนี่ยพอเถียงกันทะเลาะกัน
หยิบมีดพระขึ้นมานะจะมาทำร้ายเขาก่อน
ก็เลยเกิดการยื้อแย่งมีดกันเกิดขึ้นนางออนอุมาแย่งมีดได้นะ
จากนั้นเนี่ยตัดสินใจเอาปืนที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ย
ยิงใส่พี่สาวจนหมดแม็กซ์ พอเขาตายแล้วก็เลยหลบหนีไปก่อน
สุดท้ายก็มามอบตัว นางออนุมาเนี่ยหลังก่อเหตุขี่จักรยานยนต์ไปที่บ้านญาตินะครับ
จากนั้นก็ให้ญาติพามามอบตัว
ก็จะเป็นในเรื่องของการทะเลาะกันในเรื่องของเรื่องที่ดินนะครับเป็นหลัก
ซึ่งที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าได้มีการฟ้องร้องดำเนินคดีกันนะครับมีการฟ้องร้องถึงศาลนะครับ
ก็ศาลมีการแบ่ง พื้นที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเคลียร์กันได้มีการ แย่งแย่งพระจาก คนตายนะครับแย่งพระกัน นะครับ
แล้วก็ ทาง ผู้ยิงนะครับก็ นำปืนนะครับที่ติดตัวมาด้วยนะครับก็ใช้อาวุธปืนยิง โดยที่ ปืนที่ยิงเนี่ยก็เป็นปืนลูกโม่นะครับมีทั้งหมดหกนัดก็ยิงทั้งหมดเลยหกนัดเลย
หนึ่งก็คือนางออนอุมาผู้ต้องหาเขาจะยินยอมไปทำแผนไหม
หรือว่าสถานการณ์ในพื้นที่เนี่ยมันเหมาะหรือไม่กับการไปทำแผน
เพราะว่าแหมก็พี่น้องกันทั้งนั้นญาติพี่น้องเขาหมดเลย